ที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะมีเหตุทะเลาะวิวาทกันแล้วก็มีการใช้ปืนยิงกันบาดเจ็บสาหัสเกิดขึ้น เขาบอกว่าชนวนเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาถูกด่าบุพการีก็คือด่าพ่อล่อแม่ค่ะจนเขาบอกว่ามันไม่ไหวแล้วอะด่าทุกวันจนวันนี้ทนไม่ไหวแล้วก็เลยควักปืนออกมาแล้วก็ยิงเลยค่ะ ตำรวจโรงพักบางสะพาน ครับ

ร้านของนายสถิตก็มักจะตะโกนด่าพ่อแม่ของนายสถิตเป็นประจำโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะขี่ผ่านร้านทีก็ด่าพ่อเขาทีขี่ผ่านร้านอีกทีด่าแม่เขาทีแบบนี้ค่ะ บ่ายเมื่อวานนี้นายวัชราก็ขี่รถผ่านมาอีกแล้วก็ตะโกนด่านายสถิตอีกด่าพ่อด่าแม่นายสถิตอีกนายสถิตทนไม่ไหวนะคะบันดาลโทสะตามนายวัชราเข้าไปในคันดินป่าละเมาะแล้วก็เอาปืน
ดิษฐ์ไม่ทราบขนาดเนี่ยยิงเข้าไปที่ขมับซ้ายของนายวัชรา จากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากที่เกิดเหตุเลย ตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังติดตามตัวนายสถิตอยู่นะคะ เบื้องต้นก็มีการเจรจากันให้เข้ามอบตัวอยู่
พนักงานสอบสวนได้เข้าไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วแล้วก็ได้เรียกผู้ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงมาสอบสวน
เพื่อจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ